คุณผู้ชมไปต่อที่เรื่องของอุบัติเหตุสลดที่เกิดขึ้น
กับนักศึกษาที่ไปฝึกงานนะฮะ

ก็มีการไปคงไปแข่งซิ่งกันแล้วก็เนี่ยฮะ
มันมีภาพวงจรปิดออกมาเป็นภาพอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นน่ากลัวมาก
ตอนแรกอยู่เลนขวาสักพักหนึ่งปัดและคว่ำแล้วก็กระแทกกับเสาไฟฟ้าริมทาง
เทกระจาดทุกคนที่อยู่บนกระบะ รวดเดียวสิบกว่าศพ
ต้องเบอร์ฮะเป็นภาพสยดสยองน่ากลัวทีเดียวนะครับเนี่ยฮะน่ากลัวมากนะครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วคลิปถูกเผยแพร่ออกมานะครับ
ภาพวงจรปิดที่บริเวณปากซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นนาทีที่เกิดเหตุพอดีเลยครับรถพลิกคว่ำกระแทกเข้าไปที่เสาไฟฟ้า
หมุนหลายตลบนะฮะจากเลนขวาแล้วก็เข้าไปฟาดอยู่ที่เลนซ้ายที่ริมถนน
ร่างของผู้โดยสารซึ่งนั่งท้ายกระบาดทั้งหมดกระเด็นออกจากรถเสียชีวิตเกลื่อนถนนเต็มไปหมดเลยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนของยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุตำรวจสพ บางแก้วพร้อมด้วยแพทย์ของโรงพยาบาลบางพลีนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยป่อเต็กตึงเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืนยี่สิบแปดต่อเนื่องเช้ายี่สิบเก้านะครับนะฮะ
รถคันนี้ก็คือเป็นกระบะอีซูซูสีเทาทะเบียนผอพึ่งจอจานห้าสามสองสองระยอง
สภาพตอนไปเจอมันก็หงายท้องล้อชี้ฟ้าแล้วก็พังยับเยินแบบนี้
แล้วก็มีผู้ตกเกลื่อนถนนเสียชีวิตทันทีรวมสิบสองรายบาดเจ็บหกราย
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลต่อเป็นอีกหนึ่งรายรวมเป็นสิบสามรายที่เสียชีวิตนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั้น
ซึ่งเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกดแผนกช่างยนต์ไปฝึกงานกับอู่ซ่อมรถยนต์แห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดสมุทรประการรวมทั้งหมดสิบแปดคนกินเลี้ยงฉลองหลังฝึกงานจบ
จากนั้นทั้งหมดพากันเดี๋ยวจะนั่งรถคันนี้ไปดูหมอลำอยู่ที่ซอยกิ่งแก้ว
ซึ่งหลังจากดูคอนเสิร์ตจบก็นั่งกระบะคันนี้จะกลับหอพักในซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบ
ในช่วงขากลับเนี่ยไปถึงจุดเกิดเหตุบริเวณปากซอยกิ่งแก้ว
เขาบอกว่ากระบะเนี่ยขับมาด้วยความเร็วแล้วมีคนเห็นว่าเอ๊ะเหมือนจะไปเจอกับกระบะแต่งซิ่ง
แล้วไปซิ่งไปแข่งกันมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
จากอยู่เลนขวาสักพักมันเสียหลักแล้วมันก็ปัดสะบัดเข้าไปที่เลนซ้าย
ชนกับเสาไฟฟ้าทะไหลไปไกลสองร้อยเมตร
จนทำให้ทั้งหมดที่นั่งอยู่หลังกระบะนั้นเทกระจาดกระเด็นออกไปกระแทกแล้วก็เสียชีวิต
และนี่คือภาพสุดท้ายเขาส่งภาพนี้ไปในแชทให้กับเพื่อนดูว่า
เฮ้ยกำลังกลับนะ เออกำลังจะกลับที่พัก กำลังจะกลับที่
แล้วก็นั่งรถกันไปในใบหน้าของผู้เสียชีวิตนะครับ
สุดท้ายก็ทำให้เสียชีวิตทันที สิบสอง ราย แล้วก็ที่โรงพยาบาล หนึ่ง ราย รวมเป็น สิบสาม ราย
เมื่อวานนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางไปรับศพกลับไปบ้านที่บ้านเกิดทั้งศรีสะเกษยะโสธรและจังหวัดบุรีรัมย์
คุณผู้ชมบรรยากาศมันสลดใจมากนะ
พ่อแม่ของลูกหลานที่กำลังจะมีอนาคตที่สดใสทั้งสิบสามคน

ฝึกงานจบแล้วเดี๋ยวจะทำงานแล้วอะไรแบบนี้คือตั้งหน้าตั้งตารอลูกกลับจากการฝึกงาน
แต่สุดท้ายก็ต้องกลายเป็นมารับศพแทนนะฮะ
หนึ่งในแม่ของผู้เสียชีวิตคือนางพัทราวัลชนกเนธอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นแม่ของนายเทียนชัยบอกว่าโอ้โหพอรู้ข่าวมันมันทำอะไรไม่ถูก
มันตกใจมันเสียใจมันทุกสิ่งทุกอย่างมันลุมล้าหมดเลย
เธอมีลูกสามคนนายเทียนชัยเป็นลูกคนกลาง
คนนี้เป็นคนดีไม่เกเรไม่เที่ยวไปฝึกงานอยู่ไกลบ้าน
ก็โทรหาแม่ทุกคืนทุกคืนด้วยความที่คิดถึงแม่
เอาไปฟังเสียงของคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตหน่อยนะครับ
งานบ้านงานเรือนช่วยพ่อแม่ทำนะถามสุขดิบเรื่องครอบครัวทุกอย่าง
แกไม่ได้พูดเรื่องอะไรถามแต่เรื่องครอบครัวทั้งนั้นเลย
แกไม่มีรถไงแกก็เลิกงานก็ไปแต่ห้องอย่างเดียวกินข้าว
แล้วก็นอนซักเสื้อผ้านอนรอแต่โทรศัพท์แม่จะคุยด้วยกลางคืนทุกวัน
เนี่ยครับมันเป็นความรู้สึกของของคนที่สูญเสียนะครับ
ทางด้านของนายอักษรสินแก้วมหาวงศ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษก็มีการเรียกประชุมคณะครูอาจารย์และก็ผู้ปกครอง
ของนักศึกษาที่ไปฝึกงานแล้วก็เสียชีวิต
เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือแล้วก็นำศพกลับไปที่บ้านเกิด
ทางวิทยาลัยเทคนิคได้ทำประกันเอาไว้ให้แล้ว
เป็นประกันอุบัติเหตุให้กับนักศึกษาทั้งหมด
ก่อนที่จะเดินทางไปฝึกงาน
ก็มีทุนประกันรายละหนึ่งแสนบาท
ส่วนการประกันภัยภาคบังคับตามพระราชบัญญัติ
คุ้มครองผู้ประสบภัยทางรถในกรณีเสียชีวิตนะได้รับเงินสินไหมทดแทนรายละ สามแสน บาท
โดยวิทยาลัยจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องของการเยียวยา
แล้วก็เพิ่มเติมอีกหนึ่งหมื่นโดยวิทยาลัยนั้นจะมอบช่วยเหลือให้อีกรายละหนึ่งหมื่นบาท
สำหรับการจัดทำเรื่องของศพทั้งหมดสิบสามรายด้วยกันนะครับ
ซึ่งช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ ก็มีการนำร่างของนักศึกษาทั้งหมด สิบสาม ชีวิตเนี่ย
กลับไปยังบ้านเกิดลานที่เป็นจุดรับร่างนี่คือลานหน้ามูลนิธิสว่างจิตศรีสะเกดธรรมสถานค่ะ
คือบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความโศกเศร้า คือถ้าเห็นเป็นสีได้มันคงเป็นสีเทาเกือบดำเลยจริงๆอะค่ะ
ครอบครัวของสิบสองชีวิตเนี่ยมารอรับศพลูกศพหลานของตัวเองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งศพศพที่สิบสามเนี่ยเขาเป็นชาวบุรีรำก็เลยส่งไปที่จังหวัดบุรีรำ
นี่เห็นไหมมีเพื่อนที่แบบ คือไม่ไหวอะเนอะมันก็ต้องไปรอรับศพเพื่อนตัวเองอะนะ
ใช่แล้วเนี่ยค่ะพอขบวนรถตู้ของมูลนิธิป่อเต็กตึงที่บรรทุกหีบศพเคลื่อนเข้ามาที่ลานด้านหน้าเนี่ยนะคะ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษนำมาลัยไปวางบนหีบศพนักศึกษาทั้ง สิบสอง ราย
แล้วก็เคลื่อนรถบรรทุกหีบศพไปส่งที่ภูมิลำเนาของผู้เสียชีวิตเพื่อตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
ได้ยินแต่เสียงร้องไห้ค่ะไม่ได้ยินเสียงอื่นเลย

แม่ละตามเมื่อวันที่สองอยู่ ไปมาหาแม่เนาะ เป็นแนวนี่เนาะ อาเมื่อ
คือแม่พูดเป็นภาษาอีสาน กลับมาหาแม่นะ
ทำไมกลับมาหาแม่แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้เนาะเป็นแนวนี้คือแบบทำไมถึงต้องมาตายจากกันเนาะอะไรอย่างนี้
ทำไมกำลังจะกลับมาอยู่แล้วแต่ทำไมกลับมาในรูปแบบนี้
สำหรับรายชื่อผู้เสียชีวิตทั้ง สิบสอง รายเนี่ยนะคะที่มาศรีสะเกษเนี่ยก็คือนายสุภวัฒน์มาเสมอ นายสุภชาดอกโศก นายโกวิทสิมลี นายสุประชัยวันทวี นายอุดมสานุการ นายโชคชัยธานนท์ นายสุริยันศรีฐาน นายเทียนชัยชนกเน
ศนายสุทินจันสมุทรนายจักรพงศ์มโนรัตน์ ทั้งหมดเนี่ยเป็นนักศึกษาปวสปีสองแผนกช่างยนต์นะคะ
อีกสองรายคือนายนพรัชชัยรัฐแล้วก็นายวรายุทธ์ชัยปัญญา
สองคนนี้เป็นสิทธิ์เก่าของวิทยาลัยเทคนิคศรีสเกต
ทำงานอยู่บริษัทเดียวกันกับนักศึกษา
ที่เสียชีวิตค่ะส่วนอีกหนึ่งรายอย่างที่บอกว่าเป็นชาวบุรีรำนะคะ
ก็ถูกนำศพส่งไปที่โรงพยาบาลเอ่อขออภัยที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้ว
คุณผู้ชมค่ะสำหรับอุบัติเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตเองเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพสุดท้ายของกลุ่มผู้ตายแล้วลักษณะคือเหมือนมีเงาบาง ในภาพนี้ด้วย
คือชาวเน็ตเขาก็พูดถึงเรื่องของความเชื่อ เป็นลางบอกเหตุหรือเปล่า เหมือนเป็นลางอะไร
เป็นเรื่องของอาถรรพ์หรือเปล่าหรือมีคนจะมาเอาน้องไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของความผิดพลาดโปรแกรมถ่ายรูปอะไรหรือเปล่า

อีกเรื่องหนึ่งที่นอกจากภาพนี้แล้วเนี่ย
อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะก็คือเลขทะเบียนรถ
รถกระบะคันที่เกิดเหตุเนี่ยคุณดูนะกระบะคันนี้อีซูซู
วกกันแล้วมันได้สิบสองพอดี
คือเอาห้าบวกสามบวกสองบวกสองแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง

แล้วปรากฏว่า สิบสอง เนี่ย ผลลัพธ์ สิบสอง เนี่ยเมื่อสลับหลัก
มันไปตรงกับเลขซอยจุดเกิดเหตุก็คือปากซอยกิ่งแก้ว๒๑
แล้วอยู่ในท้องที่หมู่สิบสองด้วยคุณ

หมู่สิบสองถนนกิ่งแก้วตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
คนก็เลยแบบเอ๊ะทำไมเลขมันต้องไปตรงกันแบบนั้น
แต่เห็นเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโค้งสิบสองยักษ์ด้วยนี่
ใช่ต่อเนื่องเลยจากที่คุณอรัชพรเล่า
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ไปพูดคุยกับชาวบ้านพ่อค้าแม่ขายพี่วินมอเตอร์ไซค์บริเวณนั้นแหละค่ะ
ต่างก็เล่าถึงเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับบนถนนกิ่งแก้วคุณดูนะเนี่ย
สุริยาภพเป็นชื่อของยักษ์ตนหนึ่ง
ในทั้งหมด สิบสอง ตัวอย่างที่คุณอรัชพรบอกไป
ช้างก็สิบสองตัวพอดีด้วย แล้วเนี่ยค่ะ
แล้วเขาบอกว่าสุริยภพเป็นยักษ์ลักษณะร่างสีแดง

ทำให้ชาวบ้านเนี่ยต่างร่ำลือบอกว่า

เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก

แล้วรถใช้ความเร็วค่อนข้างเยอะ
แล้วจุดนี้มีทั้งรถบรรทุกเพราะมันมีโรงงาน
วิ่งตรงไปนอกเมืองไปทางสุวรรณภูมิได้

โรงงานก็จะไปอยู่ในย่านนี้กันหมด นะครับ เออเนี่ย ค่ะนักข่าวก็ไปถามพี่วินมอเตอร์ไซค์ท่านนี้เนี่ยนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดที่
ยักษ์เนี่ยมีสิบสองตนถูกไหมแต่จุดที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยเป็นจุด ยักษ์สุริยภพ ซึ่งยักษ์ตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นยักษ์ที่มีนิสัยคือโมโหร้าย
อาจจะส่งผลให้จุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยหรือเปล่า
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะแต่พี่วินบอกว่า
เหนือสิ่งอื่นใดนอกจากแรงอาถรรพ์ก็คือ
ความประมาทของคนใช้รถใช้ถนนแล้วเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ย
ภรรยาของคนขับรถกระบะคันที่เกิดเหตุยอมรับแล้วว่าสามีเนี่ยก็ดื่มมา นี่ไง ค่ะ นั่นไง อืม เนี่ยพวกเนี้ยมันกินเหล้าแล้วขับรถ
บางทีมาตีหนึ่งตีสองใช่ไหมอย่างคนเมาเนี่ยออกจากร้านอาหาร
พูดถึงจริงๆอะเออออกมามีแต่ชนรอบดึกๆทั้งนั้นอะคนละที่กันมันไม่เกี่ยวกันเลยคือ อืม อ่าความในความเชื่อของคนครับ เอาเถอะผมเชื่อเหอะไม่มีอะไรหรอกพวกนี้กินเหล้าเมาขับรถเร็วพวกนี้เอาไม่อยู่อะ